พาขึ้นเหนือไปปูน
เขาจัดกิจกรรมใกล้ใกล้
เสือผืนหมอนใบเปิดใจคุยปัญหา
อ้าวทำไมบรรยากาศไม่เห็นเหมือนของพี่เบิร์ตเลยอะ

แต่ว่าดูแบบบรรยากาศโอเคอากาศโอเคดูฟ้าดิ
พี่เบิร์ตจัดไม่ได้ ทหารไม่ให้จัด
ทหารไม่ให้จัดเป็น เอาเดี๋ยวนี้ถ้าไปขออนุญาตเขาให้
เดี๋ยวมันมีกฎหมาย เป็นห่วง
ก็ตรงนี้เขากำลังปรับปรุงมันมีน้ำท่วมขังพี่เบิ

ตรงนี้เนี่ยคือสนามย่าลานเนินนุ่ม
อยู่ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นเสื้อเห็นโลโก้แบบนี้
สสจีนนะสิ สสจีนพุทธิตาชัยอนันต์
สสเขตสี่จังหวัดเชียงใหม่ของก้าวไกลนี่แหละ

เขาจะมาจัดกิจกรรมเสือผืนหมอนใบ
เปิดใจคุยปัญหาเสือผืนมีแล้วหมอนใบก็มีแล้ว
แต่ท้ายที่สุดไม่ได้เปิดใจคุยปัญหาเลย
เพราะว่าตอนแรกกะจะปูเสือนั่งสนามย่าเหมือนกับนั่งปิ๊กนิก
และจะคุยแลกเปลี่ยนรับฟังปัญหาจากประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
นี่ขนาดมีประชาชนมานะก็มีบางส่วนอะ
มีนักศึกษามามาร่วมคุยประมาณสักสามสิบคน
แต่ว่าลานเนินนุ่มตรงนี้

นี่ไงเอารั้วมากั้นเลยไม่ให้เข้า ใช่
เขตทหารก็โอเคถ้าเขาดูแลอยู่

และอันนี้เป็นจังหวะที่ทหารก็มาคุยกับทางสสจีน
แล้วก็แจ้งบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะ

กลุ่มผู้จัดกิจกรรมเขาก็เลยย้ายจุดปูเสือ
ไปที่ลานย่านอกรั้วอีกฝั่งแทนนะคะ

สสจีนบอกว่าโอ๊ยเสียดาย
เสียดายที่ประชาชนไม่ได้มานั่งล้อมวงตรงเนินย่า
จับกลุ่มคุยปัญหากัน
แต่กิจกรรมนี้ หาพื้นที่ที่จะคุยกับประชาชน

ค่ะ

หนึ่งวันเนาะพอเราถามว่าเดี๋ยววันวันนี้

เรารู้สึกยังไงคะที่ที่มันเกิด

ดายที่ว่านี่เป็นโอกาสดีที่

ผู้แทนของเขา
คุณผู้ชมถามมาในไลฟ์ว่าเขาขอฟังเหตุผลที่ไม่ให้จัดอีกที

ปรับปรุงเพราะว่ามีน้ำท่วมขัง อ่านี่

น้ำท่วมขัง กับโรคระบาด อ๋อ

หาเอาฮีวาตกกระโลก อาจจะแบบ

รู้อะฟังต่อฟังต่อ นะ เออ เออ
คือไม่สบายใจด้วยที่นักการเมืองเนี่ยจะมาจัดกิจ

ดูว่ามีน้ำท่วมขังอยู่หรือเปล่า หรือดูว่ามี
โรคระบาดอยู่ไหม อ๋อดูยังไงนะ

เออของลานเนินนุ่มเนี่ยแหละก็มี
คนมาแต่ว่าเท่าที่สังเกตนะ

แล้วก็มองไปตรงฝั่งลานเนินนุ่มที่เขาไม่ให้จัดกิจ
กรรมก็มีคนมาเดินเล่นมาถ่ายรูป

เธออาจมี
อยเหตุผลเออ
ทันดีกว่าเออชอบเพลงนี้